ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาหน่อย
คืนที่ผ่านมาเนี่ยประมาณเที่ยงคืนแล้ว
มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถกระบะมาที่โรงพยาบาล
เธอบอกว่าโอ้โหครอบครัวเนี่ยติดโควิดตั้งหลายคน

มาถึงโรงพยาบาลเที่ยงคืนเนี่ย
เอาโรงพยาบาลบอกหมดเวลาแล้วตรวจไม่ได้อีก

ได้มา

ไม่ปวดแล้ว
ห้องฉุกเฉินครับโรงพยาบาลบ้านโพนะฮะที่ฉะเชิงเซาครับท่านผู้ชมครับ
คือเธอ มาทำแบบนี้ตอนเที่ยงคืนอะนะ บอกว่าโอ้โหเนี่ย
หาที่ตรวจโควิดไม่ได้นะอยากจะมาตรวจแล้วไม่ได้ตรวจนะครับ
แน่นอนว่ารบกวนผู้ป่วยในพื้นที่โรงพยาบาลอย่างแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมครับ ทั้งผู้ป่วยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ นี่ครับ
คือเธอไม่ยอมเลื่อนรถนะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย
ใช้เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงนะครับกว่าจะเคลียร์กันได้
เจ้าหน้าที่ก็พยายามมาเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
บอกให้ไปจอดที่อื่นก็ไม่ไม่ฟังเลยนะครับ แล้วมือเธอเนี่ย ถือมีดเอาไว้ด้วย นะ
เอามีดเนี่ยแทงใส่แขนซ้ายตัวเองไว้อีก จนเลือดนี่ไหลออกมาเลยนะครับ ค่ะ
โวยวายโวยวายใส่เจ้าหน้าที่คือเท่าที่จับใจความได้เนี่ย
คือเธอบอกว่าคนในครอบครัวเธอติดโควิดไปสี่คนแล้ว
พยายามไปหาที่ตรวจตามที่ต่างไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ก็ไม่ได้ตรวจนะไปที่ไหนก็ไม่ได้ตรวจทำให้เครียดมาก
เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนขับมาที่โรงพยาบาลบ้านโพ
โรงพยาบาลบอกโอ้โหตอนนี้มันปิดทำการแล้ว
ห้องฉุกเฉินตอนนี้ก็รับแต่คนไข้ฉุกเฉินจริงจริงค่ะนะ
สุดท้ายเนี่ยพยาบาลต้องมาช่วยเกลี้ยกล่อมครับท่านผู้ชมครับ
เร็วๆคนคนไข้ฉุกเฉินน่ะ ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตัวเองได้ยินไหม บอกเรามีคนป่วย มีคนไข้จะขึ้นมาจะกำลังจะไปรับคนไข้แล้วเร็วๆเอารถลงให้หน่อยได้ไหม ได้ไหม ถือว่าตัวเองช่วย
คือที่ทางพยาบาลมาพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้เอารถลงไปตรงนี้

คุยอยู่ตั้งนานนี่ฮะ

เนี่ย ต้องพยายามมาบอกนะครับ สุดท้ายน่ะสุดท้ายเนี่ยเธอก็ยอมเลื่อนไปนั่นแหละนะครับ โอ้เรื่องใหญ่นะ
แต่พอเลื่อนไปสักพักนึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามไปดูนะ
เจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้องไปดูว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
เพราะว่าเธอถือมีดด้วยนะตอนนั้นก็แทงแขนตัวเองไปแล้วมีเลือดไหลแล้วนะครับ
สุดท้ายเธอก็ยอมนะยอมให้ตำรวจเนี่ย เปิดประตูรถนะ เอามีดเอากันไกลออกมา
แล้วก็พาไปทำแผลนะครับ ทำแผลเสร็จนี่ฮะทั้งมีดทั้งกันไกลนะครับ
ทำแผลเสร็จเดินโวยวายออกมาจะเอากุญแจรถคืนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องล็อกตัวไว้ก่อนนะเพื่อพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักษพบ้านโพ
นะฮะตรวจสอบประวัติกับญาติญาติกับครอบครัวแจ้งไปนะครับ
พบว่าเขาก็มีความเครียดแล้วก่อนหน้านี้มีอาการป่วยซึมเศร้าอยู่ด้วย
คนในบ้านติดโควิดไปสี่คนตัวเองหาที่ตรวจไม่ได้
ทีนี้ก็เลยนี่ฮะเครียดแล้วก็มาเบิ้ลเครื่องรถแล้วก็มาก่อเหตุอยู่ที่โรงพยาบาล
ตำรวจบอกว่าตำรวจได้ตามสามีของผู้หญิงคนนี้มารับตัวกลับบ้านไปแล้วนะครับ ค่ะ
แล้วก็กำชับว่ายังไงเนี่ยให้พาไปตรวจโควิดให้เรียบร้อย
คือไปในเวลาทำการนะ เวลาที่เขาจะสามารถตรวจให้ได้นะครับ
แล้วที่สำคัญคือให้พาไปดูเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะเมื่อคืนนี้
คือบางทีมาในช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้พร้อมจะตรวจให้ในช่วงเวลานั้นไง
ใช่คือจริงตอนนี้ต้องก็ต้องยอมรับนะคะว่าหาสถานที่ตรวจโควิดสิบเก้ายากจริง
แต่ละโรงพยาบาลตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะได้รับตรวจกันแล้วด้วย
บางทีช่วงเวลาอย่างเที่ยงคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำงานมาทั้งวัน
เขาก็สลับวงสลับเวรจะดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลอีก